พรุ่งนี้เราเจอกันนัดที่สองนะครับ

กลับมาอีกครั้งในวีคแรก
ประตูไหนที่โดนใจคุณผู้ชมกันบ้าง

จังหวะเตะมุมครับพิสิทธิ์รอดสำริดอยู่ที่บอลก่อนใช้วิชาหลอกด้วยสายตาและเปิดเข้ามาใน
ทวารของทีมเยือนเข้าประตูไปแบบเลือดเย็นเลยทีเดียวครับ

เป็นจังหวะที่ชนบุรีบุกกดดันเกษมบัณฑิต
หลังจากที่เกษมบัณฑิตโดนใบแดงเหลือสี่คน

และยิงเต็มแรงเป็นประตูอย่างสวยงาม
สมฉายาพ่อมดฟุตซอลของจริง

ลูกนี้เป็นประตูที่โกดังสเตดียม
และเป็นประตูปิดกล่องของการท่าเรือ
จากจังหวะตัดบอลหน้ากรอบเขตโทษของตัวเอง
ก่อนที่มากอสแข้งจอมเก่าของทีม
ลากบอลไปริมเส้นชนิดที่ฆ่ามาคนเดียวไม่ต้องพึ่งใคร
ก่อนจะยิงเสียบเสาสองไปอย่างสวยงาม

อันดับที่สองเกมที่สุราธานีพบกับศรีสะเกด

ไหลให้เอกพงศ์ยิงไกลเต็มแรง
ฟีเป้ตอกส้นสกิดเปลี่ยนทางบอลเข้าไปอย่างสวยงาม
กลายเป็นลูกยิงสุดคลาสสิกประจำสัปดาห์นี้เลยแหละครับ
อันดับที่หนึ่ง
กลับมาที่โกดังสเตดียมกันอีกครั้ง

ยิงไกลเต็มแรงไปฉลับแข้งบางกอก

ยิงลูกแบบนี้ไม่ได้แน่นอนครับ